เรื่องเขาบอกว่าจะฉีดไข้ยี่ห้อกันอะไรเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอก
มีให้ฉีดหรือเปล่า นะฮะ โอ้โหใช่ จ่อยๆนะฮะ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชโคราชชี้แจงบอกว่า
อย่างที่ผมบอกครับไอ้สลับยี่ห้อไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือไม่มีวัคซีนที่ฉีดครับ
จัดสรรมาเมื่อไหร่จะเริ่มฉีดต่อ
นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาชี้แจงบอกว่า
เหตุผลที่ต้องหยุดฉีดวัคซีนให้ประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไป
มันเป็นแบบนี้คนโคราชที่แท็กผมเข้ามานะลองฟังท่านชี้แจงก็น่าเห็นใจท่าน
เพราะวัคซีนได้รับการจัดสรรมาไม่เพียงพอโดยเฉพาะแอสตราเซเนกา
ที่กระทรวงสาธารณสุขต้องฉีดสลับยี่ห้อกับซีโนแวคส่วนเรื่องการฉีดสลับยี่ห้อ
เชื่อว่าประชาชนไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ยังต้องรอหนังสือยืนยันจากกระทรวงก่อน
ก็จะไปสอดคล้องกับที่น้องปุ้ยบอกไปเมื่อกี้สบ คเขาจะประชุมกัน ค่ะ ใช่
เมื่อทั้งสองวัคซีนข้างต้นพร้อมนะฮะแล้วนะครับจะเริ่มฉีดทยอยทยอยให้ประชาชนผ่านที่ลงทะเบียนไว้
ผ่านหมอพร้อมผ่านมหาราชพร้อมนะฮะได้อีกครั้งหนึ่งแต่ขณะนี้ยังตอบไม่ได้ว่า
วัคซีนมันจะมาเมื่อไหร่
เพราะรัฐบาลจำเป็นต้องเร่งระดมฉีดให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยสูง
อย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลก่อน
จึงจะเอามาจัดสรรวัคซีนกระจายมาให้จังหวัดอื่นได้ต่อไป
อืมพูดแล้วมันก็เจ็บปวดนะฉีดสลับนู่นสลับนี่
แต่ของมันยังมาไม่ครบหมอพร้อมพยาบาลท่านก็พร้อม

การฉีดวัคซีนในห่วงวันเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง

ครับ สิบสี่ กรกฎาคมการฉีดวัคซีนเนี่ยเท่าไหร่นะ
แสนเยอะแต่ยังไม่เท่ากับเป้าที่ต้องเป็นหลักห้าแสนขึ้น
กรกฎาคมฉีดไป สามแสนสามพันสามสิบหก โดสฮะ
เป็นเข็มแรกก็สองแสนเจ็ดเป็นเข็มสองสักสองหมื่นเจ็ดฮะส่วน
แล้วเป้าที่บอกว่าร้อยล้านโดสคือน่าจะไม่เห็นแสงสว่างแล้ว
ไม่ทันแน่ ยอมรับฮะ ทำใจเถอะ เพราะ
เพราะคุณสาธิตปิตุเตชะเมื่อวานนี้บอกว่ายืดอกรับแบบแมนเลย

สต้าเซเนก้าที่จะเข้ามาที่บอกว่าจะเต็มแขนคนไทยที่หมอหนูพูด
คือกรกฎาปรากฏว่าเลื่อนไปแล้วนะ
เฮ้ยหมอหนูพูดหมอตีพูดอย่างนี้ได้ไงคุณสาธิต
หมอหนูพูดครั้งก่อนว่าจะเต็มแขนคนไทยกรกฎา

แต่เมื่อวานนี้คือหมอตี ออกมาพูดแล้วยอมรับแบบแมนๆเลยว่า ออกมาพูด
สต้าเซเนกาที่จะเข้าไทยบอกว่าสิ้นปีนี้ หกสิบเอ็ด ล้านโดส
ไม่ใช่แล้วนะเลื่อนไปถึงพฤษภาปีหก๕

นี่รัฐมนตรีช่วยนะแต่รัฐมนตรีว่าการเขายังไม่ได้พูดเลย

แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปเจอกับข้าราชการซะ
ดูต่อนะฮะตัวเลขสะสมเนี่ยที่บอกว่ามันเหมือนไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมง
เพราะฉีดไป สิบสาม ล้านโดสเป้าร้อยล้านโดสเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าวัน

อยากให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริง ๆ นะครับ